เรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะ

แต่ก่อนเราอาจจะได้ยินแก๊งน้ำไม่อาบใช่ไหม

เขาก็จะไปเที่ยวหรือไปทำบุญอะไรกัน

จริงนะเขาก็เดินทางท่องเที่ยวเพื่อมิตรภาพ

แต่มันก็มีบางคนในกลุ่มขับจักรยานยนต์ซิ่ง
จนไปชนกับชาวบ้านคุณผู้ชมดูคลิปนี้ให้ดีนะฮะ

มองทันไหมว่าล้มกี่คันแล้วโดนทับกี่คน
แล้วบางคนเกือบจะโดนรถเก๋งทับหัวแบะ
คนที่ขับรถสวนมามอเตอร์ไซค์สวนมา

แล้วเมื่อกี้เห็นคนใส่กางเกงยีนสีดำไหม
โดนมอเตอร์ไซค์เพื่อนทับขาเข้าไปอีก

นี่ฮะกล้องติดหมวกกันน็อกของกลุ่มที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซิ่ง
ตรงนี้นะฮะจับภาพได้ขณะขี่ผ่านโค้งหนองบัว

ลักษณะเหมือนหันมาเนี่ยคุณหันมา
พร้อมยังเร็วถนนโล่งไปไป

ใช่แล้วคือผลกระทบมันไปถึงชาวบ้านด้วยไง
ชาวบ้านเขาก็ได้รับบาดเจ็บรถเขาก็เสียหายนะคุณ

รถในกลุ่มเสียหลักเกี่ยวกันล้มคว่ำ

ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเหยียบขาซ้ำ
อีกคนล้มกระแทกครูดไปกับพื้น
หัวเกือบจะมุดเข้าไปในล้อรถเก๋งนะฮะ
ส่วนอีกคันฉลับไปไกลฮะในจำ
ในจำนวนนี้มีคนได้รับบาดเจ็บคนหนึ่ง
ทราบชื่อคือนายอานนท์พลอยแก้วอายุ สามสิบ ปีนะครับ

คุณผู้ชมดูฝั่งขวานะขอดูคลิปอีกที

จะเห็นรถของชาวบ้านที่เขาขับสวนมา
กำลังชะลออยู่ตรงเส้นแบ่งถนน
ตรงกลางแล้วกำลังจะเลี้ยวขวา

เป็นผู้หญิงวัยสิบหกปีขี่
แล้วรถของกลุ่มแก๊งเนี่ยนะฮะ

นี่คุณแล้วเห็นเธอตีรังกาไหม ตีรังการถลอยกระเด็นเลยนะ ใช่สิ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหเสนานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมก่อนหน้านั้นมันไม่ได้มีคลิประทึกเมื่อกี้ออกมานะ

เป็นคลิปอีกมุมหนึ่งวงจรปิดของชาวบ้านจับภาพว่าเนี่ย
กลุ่มแก๊งนี้ขี่รวมตัวไปตามถนนก่อนเสียหลักล้ม
ชนกับรถชาวบ้านก็คือรถน้องผู้หญิงคนนั้นแหละ
นี่แหละอันนี้คือขี่มาเร็วที่วงให้เห็นน่ะนะคะ
แล้วรถน้องผู้หญิงคนนี้ก็ล้มนะฮะน้องผู้หญิงก็บาดเจ็บนะครับ
แต่ในคลิปนี้เหมือนว่าแก๊งนี้จะขี่หลบหนีไป
คุณผู้ชมเหมือนว่าแก๊งนี้จะขี่หลบหนีไปนะครับ
ชาวบ้านที่ถูกชนบาดเจ็บเข้าแจ้งความเอาผิดกับแก๊งรถแว้นที่ขี่ชนแล้วหนีนะครับ
โดยแฟนนุ่มของน้องผู้บาดเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุแฟนสาวกำลังขี่รถไปทำธุระ
โชคไม่ดีเลยที่มาเจอกลุ่มแว้นขี่ชนท้ายเกี่ยวกันจนล้มและบาดเจ็บแบบนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุมีรุ่นพี่ของกลุ่มนักขี่กลุ่มแว้นนั่นแหละมายกรถคู่กรณีขึ้นท้ายรถตู้

เอออ้างว่าเดี๋ยวกลับมาเคลียร์นะพี่
ก่อนจะขับรถหายไปไม่ช่วยเหลือฮะ
ฟังเสียงของแฟนผู้บาดเจ็บนะครับ
กันได้แล้วครับไอ้วิ่งทิพย์แบบนี้ อยากแล้วก็อยากให้ออกมารับผิดชอบหลายๆเรื่องด้วย ครับผมแค่นี้ครับ ใช่ครับ อืม อืม คือทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเจ้าคนที่ชนไปไหนอะพี่ตอนนี้ หนีไปแล้ว ยกขึ้นรถไปแล้วครับ ใช่ครับ เนี่ยฮะหนีไปแล้ว
นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามีการยกมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ขึ้นไปในรถตู้จริงแล้วก็ขับหนีกันไป
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพราะมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในรถตู้

เอามอเตอร์ไซค์ใส่ไปนี่นี่เห็นไหมคุณดูยางเลย

นี่แสดงว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มแก๊งเขา
ใช่ไหมยกแต่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไป

แล้วก็เด็กหญิงวัยสิบหกที่บาดเจ็บไม่สนใจดูแล
แต่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีเนี่ย
ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเมื่อเช้านี้
บอกว่ากลุ่มนี้ที่ชื่อว่ากลุ่มส้มโอภูทร
เขานัดรวมตัวกันที่ปั๊มหลายแห่งในจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อจะขี่รถมาทำอะไรรู้ไหมคุณ
มาทำบุญสร้างห้องน้ำและเตาเผาขยะ

อำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีจริง

จริงเขาขึ้นหัวเพจไว้เลยว่าส้มโอภูทร
ขี่รถออกทริปเพื่อมิตรภาพความเป็นเพื่อน
ทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าและการท่องเที่ยว

ก็มาขออนุญาตจริงนะครับ
ทางตำรวจก็กำชับไปหมดแล้วนะฮะ

งดใช้ความเร็วห้ามฝ่าไฟแดงห้ามย้อนสอนนะครับ
ด่านตรวจก็ต้องพร้อมให้ตรวจด้วย
เขาก็ตกลงกันไว้ว่าเขาจะทำตามกฎหมาย

มันก็มีบางคนบางคนในกลุ่ม
ก็มัวแต่จะแข่งกันจะแว้นอะไรกันแบบนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้เขารวมพลผ่านโซเชียลมีสมาชิกพันคัน ส่วนคดีเรื่องของอุบัติเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน อืมหรอ
ซึ่งภูมิกับการสพเมืองกาญจนบุรีเปิดเผยว่า

กลุ่มของส้มโอภูทรก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
ชาวบ้านวัยสิบหกหญิงวัยสิบหกก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
หากอาการดีขึ้นจะเรียกมาสอบสวนดำเนินคดี
สำหรับกลุ่มรถจักรยานยนต์ทริปแว้นสายบุญนี้
ทางโรงเรียนที่กลุ่มนี้ไปมอบทุนการศึกษาสร้างห้องน้ำให้
ทำหนังสือแจ้งมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ว่าขออำนวยความสะดวกให้กับทริปทำบุญนี้
ก็มีการตั้งด่านสกัดตรวจอาวุธดูแลความปลอดภัยเป็นระยะระยะ

ที่กลุ่มนี้ก็ใช้จังหวะบางที่ที่อะไรนะเส้นทางตรง
ก็ด้านไปแข่งกันเรื่องการทำบุญเราไม่ว่า
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดพี่ตั้งใจไปทำดีแล้ว
อยากให้ดีตั้งแต่แบบเรื่องของการเดินทาง
ตั้งแต่ความตั้งใจและการกระทำระหว่างทางด้วย
ดีตลอดเส้นทาง
ครับแล้วก็ตำรวจบอกนะว่ากลุ่มนี้จริงเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
เขาพร้อมจะรับผิดชอบความเสียหายแล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บ

ถูกต้องแล้วก็ต้องบอกว่าคือคนละกลุ่มกับแก๊งน้ำไม่อาบไง
พอเห็นข่าวลักษณะแบบนี้ใช่ไหมรวมตัวกันเยอะ
จะไปทำบุญเอาแก๊งน้ำไม่อาบชัวร์
ทางแก๊งเขาก็บอกว่าคนละแก๊งกันไม่อยากให้เหมารวม
อย่างมาลงที่แก๊งผมหมดเลยน้ำไม่อาบเนี่ยจริง
ผมก็ทำดีทำบุญนะเขาต้องมีการบริหารจัดการ

ใช่ค่ะแก๊งนั้นก็คือทิพย์ส้มโอภูทรนะคุณผู้ชม